คือวันนี้คุณแม่เห็นพี่สื่อมวลชนแล้วคุณแม่ก็ตกใจนิดหน่อยนะคะ
ไม่ได้คิดว่าประเด็นการป่วยของคุณแม่จะเป็นประเด็นที่คนสนใจมากขนาดนี้
คือจริงๆแล้วคุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งค่ะ
แล้วก็ทราบข่าวการป่วยนี้จากอาการ ทางกายที่มัน ส่งสัญญาณให้เรา ต้องฟังมันมากขึ้นนะคะ
คืออาการเจ็บที่ เราเรียกว่าลิ้นปี่ของคุณแม่เนี่ยมันรู้สึกได้ตั้งแต่ตอนช่วงสงกรานต์คือเมษาที่ผ่านมา
แล้วมันก็เจ็บอย่างต่อเนื่องตลอดหนึ่งเดือน
คุณแม่ก็เฝ้าสังเกตด้วยว่าอาการเจ็บมันมันรุนแรงขึ้นหรือเปล่า
กอบกับว่าร่างกายของเราก็ซีดลง
เพราะว่าแผลในกระเพาะเนี่ยมันมีเลือดที่ซึมออกมา
โดยที่เราก็ตั้งข้อสังเกตว่า มันต้องไปตรวจดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายนะคะ
ช่วงปลายเดือนเมษาพอจัดเวลาได้หลังจากสงกรานต์แล้วเนี่ย
คุณแม่ได้เดินทางไปแสดงธรรมที่จังหวัดเพชรบุรี
ในช่วงระหว่างการกลับนั้นน่ะมันมีอาการ รุนแรงขึ้น
ก็เลยแวะที่ศิริราช ซึ่งก็เป็นกรรมดีของคุณแม่นะคะ
เราได้ทำอะไรกับคนไว้มาก
พอถึงเวลาคิวของคุณแม่ต้องรับการรักษาเนี่ย
คุณหมอก็อยู่ตรงนั้นพอดีเลย แล้วก็ทำให้พวกเราได้เห็นว่าเราควรจะทำกรรมดีกันเยอะๆ
หลายคนพูดว่ามะเร็งเป็นโรคของกรรมเก่า เป็นเวรกรรม
คุณแม่ว่าไม่จริง มะเร็งเป็นเรื่องของพฤติกรรมของเรา
พอเราสังเกตได้ว่าเรามีพฤติกรรมที่ประมาทไป เราก็ต้องให้ความอ่อนโยนกับ กับร่างกายของเรา
เมื่อเข้าไปตรวจก็พบวันแรกเลยค่ะ
เมื่อวานนี้คุณแม่กลับจากศิริราช คุณหมอที่ตรวจพบวันแรกนะคะ
ก็บอกว่า ก็ดีใจที่เห็นคุณแม่เนี่ยดีขึ้นนะคะ
แล้วก็บอกว่าวันแรกคำก็พบเลย

พอสแกนก็เห็นเลยคือ

พอทันทีที่เจ็บก็พบเลย
ก็เป็นเรื่องที่เตือนให้ทุกคนรู้ว่าอย่าประมาทเลย
ถ้าร่างกายมันส่งสัญญาณอะไรก็ ฟังมันซะหน่อย
คุณแม่ก็เป็นเป็นผู้เยียวยามาเยอะนะคะ
ต้องเรียกว่าคุณแม่เป็นผู้เยียวยามามากเลยนะ
คราวนี้กลายเป็นคนป่วย
แล้วก็ เป็นคนป่วยที่ก็ใช้วิธีการที่ได้บอกกับทุกคน

กลายเป็นคนป่วยที่ต้องเยียวยาตัวเอง
แล้วคุณแม่ก็ปฏิบัติตัวอย่างเป็น
คนที่เป็นมะเร็งอย่างน่ารักนะคะ
ต้องใช้คำว่ามะเร็งสำหรับคุณแม่แล้วมันมีบุญคุณมาก

ตอนที่ฟังการสแกนครั้งแรกแล้วเห็นผลเนี่ย
มันก็มีก้อนเนื้อใหญ่
เป็นก้อนเนื้อที่ตัน ภาษามะเร็ง ก็คือมันเป็นมะเร็งแหละ นี่เหรอ
มันเป็นก้อนเนื้อที่ตันสองก้อน
สิบเซนกว่าๆทั้งสองก้อน
ซึ่งมันเป็นในส่วนที่อยู่นอกกระเพาะ คือมันเป็นแผลในกระเพาะ
เลือดไหลในกระเพาะมันซีดลงเพราะว่ามันมีแผลที่เลือดมันซึมอยู่
แล้วมันก็ปิ้นออกไปนอกกระเพาะ
ไอ้ที่ออกไปนอกกระเพาะทั้งสองก้อนเนี่ยมันใหญ่มากนะคะ
สองก้อน ก้อนละสิบกว่าเซนแล้วมันก็กระจาย
ใช้คำว่ามันกระจายออกไปทั่วหน้าท้องคุณแม่เลย ดูจาก
ดูจากจอคอมพิวเตอร์เนี่ย คนที่ไปนั่งอยู่ข้างๆด้วยอะตกใจ
หน้าซีดตกใจ เพราะว่าหมอก็ชี้ให้ดูจุดที่มันกระจายออกไปเต็มหน้าท้อง
แล้วไอ้สองก้อนนั้นมันก็ใหญ่มากแล้วมันก็ไปเบียด ถุงน้ำดีคุณแม่ไปเบียด ลิ้นปี่คุณแม่ที่มันคือซี่โครงที่มันเจ็บอยู่
มันก็คงไม่ใช่เพิ่งเป็น แต่ว่าเราไม่เคยฟังร่างกายของเรา
เพราะว่า เราอาจจะคิดว่าเราแข็งแรง เราทำงานได้ เรา อย่างงู้นอย่างนี้อะไรก็ว่าไป
แต่พอเห็นเท่านั้นแหละค่ะ คุณแม่ก็ตัดสินใจ ด้วยความไม่กลัวของคุณแม่เนี่ยแหละค่ะ ว่ามันจะเป็นอะไรก็เป็นเถอะ
จะเรียกว่าอะไรก็ก็เรียกเถอะ แต่ว่าสิ่งนี้ ต้องเป็นประโยชน์
คุณแม่คิด ได้เร็ว เพราะว่าใจของคุณแม่ก็เตรียมตัวก่อนไปฟังผลมันเจ็บเนี่ยเรารู้
พอไปส่องกล้องแล้วสแกนแล้วต้องไปฟังผลตอน ยี่สิบเจ็ด
เมษานะคะ คือจริงๆหมอพบตั้งแต่วันแรกหมอก็โทรไปบอกพี่สาวว่าท่านเป็น
แต่ไม่มีใครกล้าบอกคุณแม่ แต่ไม่มีใครรู้ว่าคุณแม่รู้สึกยังไง
แต่คุณแม่เนี่ยกลับมาทำงานตามปกตินะคะ วันฟังผลก็ได้อธิษฐานจิตที่ถ้ำพระอริยธารามหาโพ
การอธิษฐานคือตั้งใจว่าเอาละหมอจะพยากรณ์ว่าอะไร

ถ้าสิ่งนั้นเป็นประโยชน์ ไอ้ที่เป็นมันต้องมีบุญคุณ
แล้วคุณแม่ก็ปรับพฤติกรรมเลยค่ะ รักษา
ซึ่งการรักษาของคุณแม่เนี่ยคุณแม่ก็ใช้สามปาร์ตี้ใหญ่ๆ
เรื่องที่หนึ่งคุณแม่เป็นคนไข้ที่ดีของคุณหมอนะคะ
คุณหมอให้ทำอะไรคุณแม่ก็ทำในฐานะของผู้ป่วย
แต่ว่าสิ่งที่คุณแม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของคุณแม่มากเลยก็คือ
การกินอยู่ การแบ่งเวลาทำงาน
การให้โอกาสกับตัวเองในเรื่องของการกลับมาดูแล
เนื่องจากเป็นที่กระเพาะมันเป็นอวัยวะเดียว
ที่มันเป็นช่องทางเดินอาหารค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณแม่ต้องกลับมาในเรื่องของการดูแล

คุณแม่คิดว่าคุณแม่เห็นว่าตัวเองเป็นเพราะอะไรเลยนะคะ
เช่น คุณแม่ทานอาหารได้มื้อเดียวในหนึ่งวัน
และเวลาที่สั้นเพราะต้องทำงานเยอะ
กอบกับว่าเวลานั้นเป็นเวลาที่มีคนต้องการความช่วยเหลือมาก

คุณแม่จะถูก บริหารเวลาตรงนั้นยากมาก
สำหรับคนที่อยู่ข้างหน้าคุณแม่ที่ต้องการความช่วยเหลือ
พอคุณแม่ต้องปฏิบัติตัวใหม่คุณแม่ก็จะบอกกับทุกคนว่า
เวลาเนี้ยเป็นเวลาที่คุณแม่ต้องเมตตาตัวเอง
แล้วคุณแม่ก็กลับมาในงานของธรรมชาติบำบัด
ซึ่งเสถียรธรรมสถานทำอยู่
คือเราเนี่ยช่วยคนด้วยธรรมชาติบำบัดอยู่มาเป็นสิบปีแล้ว
พอถึงเวลาที่คุณแม่เป็นเนี่ยคุณแม่ก็กลับไปใช้ทั้งหมดอย่างเต็มรูปแบบของธรรมชาติบำบัด
ในเดือนแรกเนี่ยน้ำหนักตัวคุณแม่ลดเป็นสิบกิโลเลยนะคะ
เพราะว่าเราพิจารณาอาหารที่มันย่อยง่ายที่สุดคือผลไม้
คุณแม่ทานผลไม้อยู่หนึ่งเดือนเนี่ย
มันสร้างเซลล์ใหม่ของร่างกายได้อย่างรวดเร็ว
แล้วก็สดขึ้น คนแทบจะไม่รู้ว่าคุณแม่ป่วยเลย
คือต้องนึกว่าเมษาคุณแม่ป่วยหนักแล้ว เมษาคนยังไม่เห็น
พฤษภารักษาเดือนแรก พอมิถุนาเนี่ยคุณแม่กลับไปตรวจ
แต่คุณแม่ลืมเล่าปาร์ตี้ที่สำคัญที่สุดของคุณแม่
นอกจากจะเป็นคนไข้ที่ดีของคุณหมอแล้ว
แบ่งเวลาการงานของตัวเองใช้ธรรมชาติบำบัดแล้วเนี่ย
คุณแม่จะใช้เวลาภาวนากับการเจ็บป่วยคราวนี้มากเป็นพิเศษ
คือการคุยกับร่างกายของตัวเองเนี่ย
ทุกวันเลยสองทุ่มเนี่ยทุกทีคุณแม่ยังทำงานอยู่
บางทีฟังการสวดมนต์การอบรมแม่ชีอะไรคุณแม่ก็ยังทำงานเป็นปกติ
แต่พอสองทุ่มคุณแม่ต้องบังคับตัวเอง ให้นอน
แล้วก็คุยกับร่างกาย โดยการใช้การภาวนากับลมหายใจในอานาปานสติ
ตามดูร่างกายในส่วนที่เราต้องการเยียวยามาก
พอสองชั่วโมงจนถึงสี่ทุ่มก็พยายามหลับลึกๆ
จะตื่นมาอีกทีนึงตีหนึ่งครึ่งหรือตีสอง
การภาวนาอันเนี้ยคุณแม่คิดว่าคนป่วยทุกคนควรจะได้วิธีการนี้
แล้วคุณแม่ก็เป็นผู้ที่ชำนาญการในเรื่องนี้
ก็อยากจะแบ่งปันสิ่งนี้ในการแถลงข่าวว่าอย่ากลัวมะเร็ง
มะเร็งเป็นเหมือน กุศลที่จะทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนวิถีชีวิตของเราได้
มะเร็งไม่ใช่เรื่องของความตาย
แต่การกลัวมะเร็งมันตายทั้งเป็นนะ
อันนั้นก็ต้องต้องบอกเลยว่า
มะเร็งเป็นเรื่องหนึ่งที่จะทำให้เราหยุดแล้วดูฉุดช่วยตัวเองได้
ฉะนั้นในเดือนเมษาที่เป็นพฤษภาคุณแม่รักษาด้วยสามปาร์ตี้นี้เนี่ย
พอมิถุนาเนี่ยก้อนเนื้อสิบเซนของคุณแม่เนี่ย
มันลดเหลือสามเซน
แล้วจุดที่มันกระจายออกไปเนี่ย มันเคลียร์ค่ะ
คือผลจากการทำงานอย่างอ่อนโยนในช่วงเวลาที่เราอยู่ในภาวะของผู้ป่วยเนี่ย
มันทำให้เราเห็นว่า ถ้าผู้ป่วยคนอื่นเป็นเช่นนี้มันจะมีกำลังใจค่ะ
งั้นพอหลังจากนั้นคุณแม่ดูแลต่อไปอีกสองเดือน
จากสามเซนมันเหลือหนึ่งเซนค่ะ
นั่นมันเห็นการทำงานที่ต่อเนื่อง
ในเวลาไม่ถึงห้าเดือนคุณแม่เห็นเลยว่าเราสามารถที่จะพูดคุยกับกายใจของเราได้อย่าง อย่างทรงพลัง
จากนั้น เมื่อวานนี้คุณแม่ไปฟังผลเพทสแกน คือเมื่อวานนี้คุณแม่ทราบว่ามีพี่สื่อมวลชนบางฉบับมาดักรออยู่
แต่ว่าคุณแม่เนี่ยไปศิริราชไปฟัง การเตรียมตัวที่จะดูมันอย่างรอบด้าน เราเรียกว่า เพทสแกน นะคะ
ผลก็ออกมาเป็นที่น่าพอใจ
คุณหมอเล่าให้คุณแม่ฟังว่าไอ้ส่วนที่งอกออกไปเนี่ยมันฝ่อจนกระทั่งมันมองแทบไม่เห็น
มันจะเหลืออยู่บ้าง มันเป็นส่วนที่มันอาจจะดื้ออยู่
หรือมันอาจจะไม่ได้ทำหน้าที่ของมัน
คือมันไม่ทำหน้าที่ของมะเร็ง
โดยปกติมะเร็งมันจะทำหน้าที่ก็คือการดึงน้ำตาลจากร่างกายของเราไปใช้
แต่เพทสแกนเนี่ยไม่เห็นการกระจายมะเร็งของคุณแม่ไปในส่วนต่างๆของร่างกาย
ซึ่งในตอนแรกที่พบมันกระจายค่ะ
จะมันหยุดการทำหน้าที่
ฉะนั้นสิ่งนี้มันจึงทำให้พวกเรารู้สึกได้ว่า

และเมื่อวานนี้คุณแม่ได้มีโอกาสพบกับคุณหมอ
ที่ดูแลคุณแม่ซึ่งเป็นคุณหมอที่ใจดีมากเลยนะคะ

เพราะว่าการทำงานของร่างกายของคุณแม่เนี่ยมันตอบสนอง ต่อการรักษา
แล้วมันก็ตอบสนองต่อการเยียวยาที่คุณแม่เนี่ยได้ปฏิบัติต่อร่างกาย
คุณหมอใช้คำว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก
ระหว่างวิทยาศาสตร์กับเรื่องจิตที่ฝึกไว้
คุณแม่ก็อยากให้กำลังใจโดยการใช้วันนี้
ซึ่งลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยไม่รู้เลยนะคะ ในตอนแรกสองเดือนแรกคุณแม่ไม่ได้บอกใครเลย
แต่หลายคนอาจจะสังเกตเห็นว่าคุณแม่ผอมลง มีแรงน้อยลง แต่ยังทำงานปกติ
แล้วเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยคุณแม่ก็น้ำหนักลดลงไปถึง สี่สิบสอง กิโลจาก ห้าสิบหก กิโลครึ่งนะคะ
เหลือ สี่สิบสอง ก็ถือว่าเป็นเป็น peak ที่สุด
ตอนนั้นก็ทำงานมาก เพราะว่าเรามีผู้หญิงที่มาบวชถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศในช่วงของวันที่
และวันที่ที่เราบวชมาในช่วงที่ ออกพระเมรุนั้นเนี่ยถึงครึ่งพัน
คุณแม่ก็ทำงานหนัก มันอาจจะมีเซบ้าง แต่ว่ามันมีความปิติมาก
คุณแม่เจริญโพชฌงค์ตลอดเวลาของการทำงาน ไม่ใช่สวดโพชฌงค์นะคะ
เจริญโพชฌงค์เลย เพราะคุณแม่คิดว่าเราเป็นธิดาของพระผู้มีพระภาคเจ้า
สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือพ่อสอนอะไรทำอย่างนั้น
คุณแม่ก็ทำหน้าที่ธิดาของพระผู้มีพระภาคเจ้า
พระองค์สอนว่านักบวชเนี่ยอย่าให้คนอื่นเขาลำบากเยอะ

เช้าขึ้นมาคุณแม่ก็ตรวจฉี่ตัวเอง
ชิมฉี่ตัวเองเหมือนอย่างที่พ่อสอน พ
พระองค์สอนว่า น้ำมูตรเป็นเรื่องที่เราจะต้องตรวจตัวเองว่าเราป่วย
แล้วเราจะเห็นร่างกายของเราเป็นหมอที่ดีที่สุดของเรายังไง
คุณแม่ทำทุกอย่างอย่างที่พระองค์ทรงเตือนว่าเราต้องไม่ประมาท
ฉะนั้นวันนี้ คุณแม่ต้องรู้สึกขอบพระคุณนะคะ
ถ้าสิ่งที่คุณแม่เป็น มันจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ป่วยในฐานะของผู้เยียวยา
คุณแม่อยากให้กำลังใจผู้ที่กำลังป่วยทุกคนว่าอย่ากลัว
ความไม่กลัวเป็นเรื่องแรกที่คุณแม่มี
และความอาจหาญที่จะเรียนรู้กับสิ่งที่เป็นยังไม่เป็นทุกข์มันจะเกิดขึ้นมันจะเป็นผล
ขอสรุปเพื่อความเข้าใจสักนิดหนึ่งนะคะ
สรุปว่าคุณแม่ได้ทำการรักษาทั้งโดยทางการแพทย์คือโดยวิทยาศาสตร์นะคะ
รักษากับคุณหมอศิริราชนะคะคุณแม่เป็น คนไข้ที่ดีของคุณหมอ เลยค่ะ
ใช้กระบวนการของหมอซึ่งวินิจฉัยตามความเหมาะสมของโรคนะคะ
และทำการรักษาโดยการดูแลกายใจ วิธีการธรรมชาติบำบัดควบคู่กันค่ะค่ะ
ซึ่งในธรรมชาติบำบัดนั้นก็จะมีเรื่องของการทำสมาธิภาวนาด้วยใช่ไหมคะ
นั้นต้องถือว่าเป็นในทุกๆที่เลยนะคะ
แม้กระทั่งการดูแลของคุณหมอเนี่ยคุณแม่ก็เชื่อว่าต้องเป็นอย่างนั้น
ตอนแรกคุณหมอพูดเลยว่า เราผ่าตัดไม่ได้ เพราะว่ามันกระจายแล้ว ก้อนมัน ใหญ่ จะ เข้ากล้อง
มันทำไม่ได้นะคะมันจะไปต้องไปอยู่กับซี่โครงของคุณแม่ด้วย
เพราะฉะนั้นการรักษาในวิธีการที่จะไปแตะต้องอะไรมันก็ได้แค่เพียงแต่การตามดู
แล้วคุณแม่เนี่ยเป็นชนิดที่มันมีอันนี้คงเป็นกรรมดีของคุณแม่ด้วย
ที่ได้ได้ ได้ทำกรรมในส่วนนี้เอาไว้ในการดูแลผู้ป่วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยยาที่คุณหมอคิดว่ามันเหมาะกับคุณแม่เพราะมันเข้าไปแตะต้องหรือผ่าตัดไม่ได้เนี่ย
มันเป็นยาที่เขาทดลองใช้กับผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งในเม็ดเลือดขาว
ซึ่งมันจะเป็นมะเร็งที่ทำกับคนที่เป็นมะเร็งในเม็ดเลือดขาว
แต่ว่าคุณแม่เนี่ยเป็นที่กระเพาะอาหาร มัน มันเป็นตัวมุ่งเป้าที่มันทำหน้าที่
ที่ทำให้คุณแม่เองก็รู้สึกได้เลยว่า ถ้าเราเป็นคนที่ไม่กลัวอะไร
มันอาจจะมีภาวะของร่างกายที่มีความผะอืดผะอมอยู่บ้าง
แต่ว่ามันสามารถที่จะผ่านไปได้ในกรณีนี้เนี่ย ญาติผู้ป่วยต้องเข้มแข็งมากนะคะ
จะสังเกตว่าตั้งแต่คุณแม่บอกว่าป่วยในปลายเดือนเมษาที่รู้นะคะ
ถ้าใครติดตามงานของเสถียรธรรมสถานทุกเสาร์อาทิตย์จะเห็นว่า
และท่านก็สอนตลอด ไม่เคยหายไปเลย
แสดงว่าตลอดเวลาตั้งแต่คุณแม่ป่วยจนถึงวันนี้ไม่ได้หยุดทำงานเลยใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วนอนในสัปดาห์แรกเพื่อให้เลือดมันไม่ไหลเนี่ยอาทิตย์เดียว
นอนจริงๆแบบติดเตียงเนี่ยอาทิตย์เดียว
เพราะว่า คนดูแลขอร้องว่าให้หยุดเถอะเพื่อที่จะทำให้มันไม่กำเริบเท่านั้นเอง
นอกนั้นคุณแม่ทำงานตามปกติเลยนะคะ แล้วคุณแม่อยากจะบอกว่าเวลาที่คุณแม่ทำงานธรรมะเนี่ย
คุณแม่ก็กินธรรมะ ถ้าอาจารย์ พุทธทาสสอนเลยทำงานธรรมะก็กินธรรมะ ตั้ง ไว้
เพราะฉะนั้นเวลาที่ลงมาบางทีมันไม่ค่อยมีแรงอะค่ะ แต่พอมันพูดธรรมะแล้วแรงมันมาจากไหนก็ไม่รู้
ฉะนั้นคุณแม่เชื่อว่าการที่เราทำทุกอย่างเป็นปกติเนี่ยมันจะทำให้เรากลับมาฟื้นฟูร่างกาย
แล้วเซลล์ใหม่ที่มันเกิดขึ้นมามันก็จะทำให้พวกเราได้เชื่อมั่นในตัวเอง
คุณแม่อยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในในการเยียวยาที่ตัวเองมีส่วนในการที่จะเป็นผู้เรียนรู้หรือรับฟังร่างกายของตัวเองให้เป็น
เราเนี่ยฟังคนอื่นยังไม่เป็นเลย เราถึงฟังร่างกายเราไม่เป็น
ถ้าเราฟังร่างกายเราเป็นเนี่ยเราจะฟังใจเราเป็นเราจะฟังคนอื่นเป็น
นอกจากเราจะเป็นผู้ที่ไม่เป็นภาระให้กับคนอื่นแล้วเรายังทำให้คนที่รักเราเนี่ย
คือสองเดือนไม่มีใครรู้ว่าคุณแม่เป็น จนกระทั่งมันเริ่มเล็กลงจนเหลือสามเซนเนี่ย
คุณแม่ก็เริ่มทำความเข้าใจกับคนใกล้ตัวก่อนว่าทำไมเขาถึงจะต้องเข้ามาช่วยคุณแม่ทำงาน
และทำไมงานเนี่ยมันจึงจะเป็นเรื่องที่มันเป็น มันเป็นสิ่งที่เราภาวนากับการทำงานได้
คือคุณแม่ไม่ได้เป็นคนอุตริเลยนะอุ๊คุณแม่เป็นคนที่ ที่รับฟังนะคะ แล้วไม่อวดเก่ง
แต่ว่าคุณแม่เนี่ยสามารถที่จะเห็นว่าคุณแม่ทำงานได้ตามความเหมาะสม ไม่ควรหยุดงาน
เพราะว่าการงานเป็นฐานแห่งการภาวนาของเรา แล้วคุณแม่ก็นำทีมคนในบ้าน ซึ่งวันแรกพอ
พอหมอบอกว่าต้องหยุดทำงานคุณแม่ก็กลับมาบอกทีมว่าเออฉันถูกลอตเตอรี่นะ
ฉันจะได้พัก พวกเธอต้องทำงาน มันก็เริ่มฝ่อ ทุกคนใจเสีย ยิ่งเฉพาะคนในเสถียร
ฉะนั้นคุณแม่ก็บอกกับคุณหมอว่าเราก็ไม่ประสงค์ที่จะบอกใคร
ฉะนั้นเวลาที่เราเราไม่ทำให้คนที่เป็นญาติของเราต้อง ตกใจกับเราเนี่ยการสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญ
มันก็มีหลายมิติมากเลยค่ะ มิติหนึ่งลูกศิษย์กลับบ้าน พอทุกคนเริ่มทยอยรู้อย่างอย่างอุรู้ใช่ไหม
รู้จากคนอื่นด้วยนะไม่ได้รู้จักคุณแม่ด้วย ก็ทุกคนก็กลับมาอาสาสมัครทุกคนที่เป็นคนที่รักเราเนี่ย
อาจจะมีเหตุผลที่จะต้องไปทำงานอื่นอะไรมากมายนะคะ แต่พอถึงเวลาพอรู้ว่าป่วยทุกคนก็กลับมา มา มากตัญญู
ซึ่งอันนี้คุณแม่คิดว่าก็เป็นความปิติที่คุณแม่หายได้เร็วด้วยค่ะ
ค่ะ การเจ็บป่วยครั้งนี้เนี่ยท่านพูดเหมือนเป็นการวิจัยเลยนะคะ ท่านสังเกตนะคะแล้วก็ย่อยออกมาว่าในกระบวนการต่างๆต้องปฏิบัติตัวยังไง แล้วคุณแม่ได้จดบันทึกอะไรไว้ไหมคะ
คุณแม่ทำบันทึกค่ะ เพราะคุณแม่รู้ว่าวันก่อนนี้คุยกับคุณหมอชาญวิทย์สสสก็บอกว่าถ้าคุณแม่ทำอะไรออกมาคุณแม่จะช่วยคนได้มากมายเพราะว่าทุกคนก็รู้ว่าวิธีการสื่อสารของคุณแม่เนี่ยมันมีน้ำหนักนะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณแม่ถึงได้คิดว่าวันนี้ถือเป็นการสื่อสารครั้งแรกที่คุณแม่เริ่มที่จะบอกว่า คุณแม่คงเป็นคนที่จะรับใช้ผู้ป่วยต่อไปนะคะ
แต่ในฐานะของผู้ที่ถูกเยียวยาด้วย สมัยก่อนเนี่ยทุกคนก็จะฟังคุณแม่ในระดับหนึ่งว่าโอ้คุณแม่ไม่เคยป่วย คุณแม่ไม่รู้หรอกว่ามะเร็งมันน่ากลัวยังไงอะไรก็ว่าไป
แต่วันนี้คุณแม่เป็นผู้ป่วยด้วย แล้วคุณแม่ก็กำลังจะเป็นผู้ป่วยที่กำลังจะยืนวันว่ามะเร็งมันมันอยู่กับเรา ไม่ได้นาน ไม่ได้นาน
ตอนที่คุยงานกับป๋อมแปมหรือใครที่มานั่งคุยเนี่ยตอนนั้นน่ะไม่มีใครรู้ว่าคุณแม่เป็นนะนะคุณแม่เป็นแล้วนะ
และน้ำหนักตัวที่หายไปเนี่ยมันก็ทำให้คุณแม่แข็งแรงด้วยนะคะ
ฉะนั้นการถ่ายทอดองค์ความรู้เป็นเรื่องที่คุณแม่จะทำทันที
ตอนนี้คุณแม่เริ่มเก็บบันทึกการพูดคุยกับร่างกาย พูดคุยกับคุณหมอ
วิธีการที่คุณหมอมองเข้ามาว่าเราเป็นอย่างนี้เราต้องทำยังไง
การทำงานธรรมชาติบำบัดอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของคุณแม่เป็นยังไง
คุณแม่เริ่มบันทึกแล้วค่ะคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ
แล้วจะทำออกมาเป็นหนังสือไหมคะ
ทำค่ะคืออะไรที่สื่อสารกับคนได้เนี่ยเราคงเราคงใช้สื่อค่ะ
แม้แต่วันนี้คุณแม่เชื่อว่าคนที่เป็นมะเร็งจะได้กำลังใจที่ท่านมา
ท่านกำลังทำกุศลนะคะ การสื่อสารที่เราจะทำให้คนที่กำลังป่วยไข้เนี่ย
รู้ว่า ต้องปฏิบัติตัวยังไงสำหรับคุณแม่แล้ว คุณแม่ถือคำตถาคตว่า
การดูแลผู้ป่วยไข้เหมือนดูแลเราตถาคต คือการดูแลผู้ป่วยเนี่ยเหมือนทำงานถวายพระผู้มีพระภาคเจ้า
นอกจากจะเป็นเรื่องสื่อแล้วเรื่องเรื่องการทำหนังสือแล้วก็คงจะเป็นเรื่องอื่นๆที่เราสามารถที่จะเข้าถึงผู้ป่วยได้
ค่ะก็ทุกๆช่องทางที่จะสามารถช่วยให้ผู้ป่วย นี้ไปปฏิบัตินะคะ ส่วนหนังสืออยู่ในกระบวนการที่ท่านเรียบเรียงนะคะ ก็คงต้องใช้เวลาอีกสักประมาณเท่าไหร่ได้ไหมคะ
คุณแม่ว่าเราทำให้เร็วที่สุดเพราะคุณแม่ไม่ได้ทำก็จะมีคณะทำงานนะคะคุณแม่ก็จะเป็นผู้ที่เล่าเพราะคุณแม่พูดพูดเทปไว้อยู่แล้วในเรื่องที่คุณแม่ป่วยในแต่ละวันบันทึกอยู่แล้วก็คงจะทำให้ออกมาเร็วที่สุด
ถ้าเป็นต้นปีหน้าได้เนี่ย อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่คณะทำงานว่าเขาจะพร้อมกันขนาดไหนนะ ถ้าคณะทำงานพร้อมเนี่ย คุณแม่คิดว่าเสียงของคุณแม่การสื่อสารโดยการเขียนที่คุณแม่จะสื่อสารออกไป มันน่าจะภายในกุมภาพันธ์ ซึ่งก็จะเป็นการบวชครบ สามสิบเก้า พรรษาของคุณแม่ ซึ่งคุณแม่บวชมานานนะคะ บางคนยังไม่ได้เกิดเลย

ขึ้นทศวรรษที่สี่ คุณแม่ซื้อที่ตรงนี้ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นั่นปี ห้าเก้า เนี่ยมันครบ สามสิบ ปี คุณแม่ก็คิดว่า เอ๊ะ ถ้าเราจะทิ้งมรดกเอาไว้ให้กับสังคมเนี่ย เราน่าจะทำงานอะไรที่มันเหมาะกับเรา เพราะฉะนั้นช่วงนั้นเนี่ยที่คุณแม่ตัดสินใจทำธรรมาสมเนี่ย ตอนนั้นยังไม่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังไม่ เอ่อ ยังไม่ได้ยังไม่สวรรค
สมหรือ Mindfulness Hospital เนี่ยวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลา ซึ่งตอนนั้นคุณแม่ไม่รู้ว่าคุณแม่ป่วย ไม่รู้เรื่องเลย
พอ จากนั้นมาก็ ถามตัวเองเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะถ้ารู้ว่าตัวเองป่วยแล้วจะทำไหม
ลองเดาสิคะว่าคุณแม่จะตอบตัวเองว่ายังไงทำไหมคะ?
เรื่องตายเป็นเรื่องที่ได้มาพร้อมกับการเกิดอยู่แล้วล่ะค่ะ
เดียวกันเลยเกิดตาย แต่อย่าอย่าตายทั้งเป็น ฉะนั้นเวลาที่เราสื่อสารอย่างเป็นประโยชน์ได้
งานทำอาศรมจะเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมของการฉุดช่วยให้คนเนี่ย
แม้แต่เข้ามาปฏิบัติธรรมเรื่องแรกของคุณแม่คือ
ทำยังไงที่จะให้คนไม่ป่วย นั่นคือการสื่อสารแรกของคุณแม่
ทำอย่างไรให้คนไม่ป่วย และถ้าป่วยต้องดูแลตัวเองอย่างไร
และถ้าจะตาย ก็ต้องตายอย่างมีคุณค่าค่ะ
คือ อยู่อยู่อย่างมีความหมายคืออยู่อย่างไม่ตายทั้งเป็น อัน อ๋อค่ะ
และถ้าจะตายก็ต้องมีคุณค่าค่ะ เป็นที่มาของคำว่าธรรมาสม
คือนวัตกรรมแห่งการฉุดช่วย เพื่อการอยู่อย่างมีความหมาย
และตายอย่างมีคุณค่า แสดงค่ะที่จริง เรื่องนี้ทำก่อนคุณแม่ป่วยนะ
ค่ะ คือมันเหมือนเรา เรารู้ล่วงหน้า เราก็ไม่รู้หรอก
แต่ว่าเราเรามีความพร้อมที่จะทำแ ต่พอทำแล้วมันก็เกิดเรื่องนี้ขึ้น คือ
มันจึงไม่บังเอิญนะคะ คือกำลังไล่เรียงนะคะว่า
ท่านทำโครงการธรรมาสมที่จะช่วยคนป่วย ตอนที่ท่านยังแข็งแรง
แต่พอเริ่มก่อสร้างไปเริ่มระดมทุนไปแล้วแอบกระซิบนะคะ
คุมงานก่อสร้างเองด้วยนะคะ ระหว่างนั้นก็ค่อนข้างหนักมาก
คุณแม่ก็เปลี่ยนจากผู้เยียวยากลายเป็นผู้ป่วยที่ต้องถูกเยียวยาเอง
ท่านก็เป็นคนไข้คนแรกของโครงการนี้สิคะ อ่าก็ประมาณนั้นเลย
คือคือจริงๆแล้วคุณแม่คิดว่าเราจะดูแลคนแก่มากขึ้น
เพราะเรามีอนุบาลของเราอยู่แล้วใช่ไหมฮะเราก็เอาเนี่ยแหละต้วมเตี้ยมมาเลี้ยงต่อแตะ
แทนที่จะเอาคนแก่ไปอยู่กับคนแก่ซึ่งมันจะดูเฉามากเลย
ไปไปมามาคนแก่คนนี้ก็กลายเป็นผู้ป่วย แล้ว ก็ คือคุณแม่คิดว่า ค่ะ
เราไม่มีคำว่าบังเอิญในโลกนี้แหละ ถ้าเราประมาทเราก็ป่วย
วันนี้เรียนเชิญมางานแถลงข่าวเพื่อที่จะบอกว่าในท่ามกลางความป่วยเนี่ยค่ะ
ท่านท่านก็เตรียมงานไปตลอดเวลาขณะที่ป่วย แล้วงานที่ท่านเตรียมก็จะเริ่มขึ้นในวันที่หนึ่ง
ถึงวันที่ สิบ ธันวาที่จะถึงนี้ ซึ่งจะเป็นการให้ความรู้ในเรื่องการป่วยนี่แหละค่ะ
คนที่ป่วยแล้ว คนที่ยังไม่ป่วย คนที่อยากรักษาสุขภาพ อันนี้คือโครงการอะไรคะ
เป็นเทศกาลอยู่อย่างมีความหมายตายอย่างมีคุณค่า ซึ่งเขาวางแผนทำงานกันมาเป็นปีเลยนะคะ
ตอนนั้นคุณแม่ไม่คิดว่าตัวเองจะป่วย แต่วันที่กำหนดไว้คือหนึ่งถึงสิบ
อันนี้เป็นความกตัญญูของพวกเราที่ทำงานกันมาเป็นปีนะคะ
พอป่วยเนี่ยคุณแม่ก็คิดว่า มันก็ยิ่งทำให้เหมาะขึ้นตรงที่ว่าเราได้เชิญเพื่อนนานาชาติมาเนี่ย
จากหลายประเทศเลยว่าจะมีศาสตร์ของการเยียวยาอันมากมาย ที่จะทำให้เราเนี่ย
หนึ่งไม่ป่วยสองป่วยต้องดูแลตัวเองยังไง จะได้ไม่เป็นภาระของหมอและพยาบาลนะคะ
สาม เราจะเยียวยาญาติผู้ป่วยยังไง เราจะเยียวยาคนป่วยที่ที่สูญเสียชีวิตแล้วญาติผู้ป่วยจะอยู่ยังไง
คือสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นอยู่แล้วล่ะในสิ่งที่เราอัญเชิญพระพุทธชยันตีองค์ดำออกไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
คุณแม่เห็นโรงพยาบาลแล้วคุณแม่สงสารเลยหมอทำงานหนัก พยาบาลทำงานหนัก ญาติผู้ป่วยหนึ่งคนป่วยหลายคนเครียดนะคะ
มันเป็นสิ่งที่เห็นเลยว่ามันน่าช่วย เพราะฉะนั้นหนึ่งถึงสิบเนี่ยเราก็จะพูดคุยกันในเรื่องเหล่านี้เลย
ใครเป็นผู้ป่วยเราจะช่วยให้กำลังใจยังไง ญาติผู้ป่วยเราจะให้กำลังใจยังไง ญาติผู้สูญเสียเราจะต้องให้กำลังใจยังไง
แล้วก็สิ่งเหล่านี้ เสถียรธรรมสถานก็มีอาสาสมัครหัวใจโพธิสัตว์ในเครือข่ายมากมายเลยค่ะ ที่เข้ามาจับมือแล้วช่วยกัน
คุณแม่ก็อยากให้ทุกคนเห็นว่าที่นี่เป็นบ้านหลังที่สองที่มีตัวอย่างของการเยียวยาและตัวอย่างของการเป็นผู้ป่วยที่ไม่ยอมจำนน ต่อสิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้ แต่การป่วยไข้จะเตือนให้เราไม่ประมาทอีกได้ค่ะ
ท่านพูดเรื่องการภาวนาอยู่บ่อยๆ วันนี้มีเด็กๆมาจะให้โชว์ภาวนาให้ดูสักหน่อยไหมคะ เด็ก
ๆก็ไม่ได้มีคิวนะคะแต่คุณยายว่าเด็กๆอยู่ตรงนั้นก็ทำได้เลย
การภาวนาของเด็กๆก็ง่ายเลย เพราะเด็กๆมีบทภาวนาอยู่อันหนึ่ง ซึ่งเราใช้อานาปานสติเป็นเนื้อเพลง
ถ้าเราอยากดูว่าเด็กๆทำได้ยังไงและหลายคนที่เป็นอาสาสมัครของเราทำได้นะคะ พี่ป๋อมแปมไปไหน
พี่ปอมแปมภาวนากับเด็กๆก่อนนะคะ

อันนี้เป็นเป็นเพจนะคะเข้ามาทำสนามเด็กเล่นเขาค่ะใน
ในธรรมาสมห้องแล้วคิวมันตรงกันค่ะ
พ่อแม่ก็นั่งถักสนามเด็กเล่นเนี่ยกำลังเย้ยวเย้ย
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยจากการรักษากับแพทย์ที่โรงพยาบาลศิริราช
ธรรมะกับธรรมชาติบำบัด
ควบคู่กันไป โดยเฉพาะการทำสมาธิภาวนา
เป็นอีกหนึ่งส่วนที่เพิ่มขึ้นไปในการดูแลตัวเอง
ผลการรักษาออกมาดีมากนะคะ
แล้วก็ตลอดเวลาท่านใช้คำว่า

มีผู้ใหญ่ที่นั่งวีลแชร์มาที่นี่ก็มีพลังในการ
ว่าญาติผู้ป่วยเนี่ย ญาติผู้ป่วย ต้องไม่ ตกใจ อะไรนะคะ อะไรนะคะ ต้องไม่ ตกใจ

มันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะที่จะไม่ให้ย่าตกใจ
แล้วก็หาวิธีการรักษาไป
คุณแม่ว่าเดี๋ยวนี้วงการแพทย์กับมะเร็งเนี่ยนะคะ
โอ้โหมันมี วิธีการ ที่มากมายและรวดเร็ว
มุ่งเป้าเข้าถึง ถ้ามุ่งเป้าเข้าถึงเร็ว
ก็หายเร็วนะคะ แล้วก็ต้องปรับเปลี่ยน
คืออย่ามุ่งแต่ไปที่ยาเท่านั้น

โดยเฉพาะปรับเปลี่ยนวิธีคิดวิธีพูด
การลงมือกระทำหลายคนชอบพูดว่า

คุณว่ามะเร็งเป็นเรื่องของพฤติกรรมของผู้ป่วย

หมอและพยาบาลจะเหนื่อยมากเลยค่ะ
ค่ะ เพราะงั้น keyword วันนี้คือ

กลัวได้แต่สั้นที่สุด

กลับมาแข็งแรงเร็วขึ้นนะ คะ ค่ะ
วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่อย่างมากเลยค่ะ

จะมีคำถามสัมภาษณ์เพิ่มเติม

คุณแม่ไม่ได้ยินนะลูกขอโทษทีค่ะ

ว่ามันมีภาวะของความ ความ
ประมาทในการดูแลร่างกายอย่างไร

คุณหมอไม่ได้บอกคุณแม่ว่ามันเป็นเพราะอะไร
แต่ว่าพฤติกรรมของคุณแม่ที่เล่าให้คุณหมอฟังเนี่ย

ในช่วงเวลาที่น้อยและทำงานเยอะ

เพราะฉะนั้นการทำงานของร่างกายของคุณแม่
มันก็มันก็โหลดนะคะ

มีโอกาสที่จะได้

การเป็นผู้ที่

มันมียาที่คุณแม่ลองบริโภค

แต่ว่ามันเป็นการทดลอง

คนที่เป็นมะเร็งในเม็ดเลือดขาว

คุณแม่จะใช้สิ่งนี้

คุณแม่ก็ให้ความร่วมมือ เพราะคุณแม่เชื่อมั่นว่ามันจะมีทางออก
ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง แต่การตัดสินใจที่จะหาทางออกเนี่ย
มันต้องมาจากความศรัทธาของเราด้วย ซึ่งอันนั้นเนี่ยค่ะ
มันต้องไม่มาจากความกลัว ฉะนั้นคุณแม่จึงมั่นใจว่า
การทำงานในสามปาร์ตี้ที่คุณแม่มีศรัทธาต่อการที่จะหายป่วยเนี่ย
มันทำให้คุณหมอก็มั่นใจ
สรุปว่าใช้การรักษาที่แพทย์แนะนำคือใช้ยานะคะ
ไม่ได้ใช้คีโม ไม่ได้ใช้การผ่าตัด เพราะว่าในช่วงเวลานั้นอาการที่เป็นไม่สามารถผ่าตัด
ตัดไม่ได้หมอ บอกเลยค่ะว่าผ่าตัด ค่ะ
นี่หมอเป็นคนเลือกวิธีการรักษา

ไม่ใช่คุณแม่ปฏิเสธการรักษาใช่ไหมคะ
ไม่นะ คุณแม่ไม่ไม่อหังการเรื่องนั้นเลย อ๋อ
แต่ว่าคุณแม่เป็นคน พิจารณาตามที่คุณหมอแนะนำ
คือคุณหมอบอกว่าผ่าไม่ได้
มันก็คือผ่าไม่ได้ถูกไหมคะ
แล้วก็ทดลองกับสิ่งที่มันมีให้เป็นตัวเลือกอื่นๆ

แต่ว่าคุณแม่ก็เฝ้าสังเกต
แล้วก็การเฝ้าสังเกตของคุณแม่มันก็มีผล
ต่อการทำงานอย่างต่อเนื่อง
ฉะนั้นมันถึงได้ลดลงไปอย่างรวดเร็ว
ในเวลาที่มันสองเดือนเองนะคะ

ก็มีเฮกันเลยล่ะค่ะตอนที่เขาอ่านผล
แล้วก็มองเห็นเนี่ยมันยุบมันฝ่อลงไป
ยุบมันเหมือนมีก้อนใหญ่ๆแล้วมันก็ลงไปอย่างนี้เลยอะค่ะ
อันนั้นนะคะที่ให้เห็นว่าการตัดสินใจที่ถูกต้องของเรา
แต่ว่าท่านอาจจะไม่ได้บอกเรื่องนี้กับคนในเสถียรธรรมสถานทั้งหมดใช่ไหม
มีรู้บางส่วนเท่านั้นเอง
บอกไม่ได้เลย เพราะเขาจะใจเสียเลย
ถ้าทุกคนรู้ว่าคุณแม่เป็นอะไรระดับไหนเขาก็จะใจไม่ดี
แต่พอมันเล็กลงมาแล้วคุณแม่ถึงได้เริ่มบอก
คือแทบจะเรียกว่ามาบอกตอนที่หาย
แต่พูดว่าหายไม่ได้นะคะ คุณแม่ก็ถามคุณหมอ เมื่อวันที่ไปฟังผลว่า
เอ๊ะอย่างนี้มัน non active เนี่ยหมายถึงว่าคุณแม่หายไหมคุณหมอก็หัวเราะ
บอกว่าเรียกว่าหายไม่ได้แต่เรียกว่ามันไม่มี action

มะเร็งเนี่ยถ้ามันซ่อนอยู่สักเซลล์เดียว แล้วเราปล่อยตัวเองให้ประมาทอีก

แต่ตอนนี้มันตรวจไม่พบว่ามันกระจายไปอยู่ที่ไหน
และในจุดที่มันเป็นอยู่เนี่ยมันฝ่อจนกระทั่งมันเหลือบางมาก
มันอาจจะควรที่จะต้องถึงเวลาที่จะแซะมันออกไปเลย เพื่อให้มันหายไปเลย
อย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอก็ให้คำแนะนำอย่างนี้ค่ะ คำถามอื่นค่ะ เชิญค่ะ ท่านสื่อมวลชนอยากจะมาสัมภาษณ์ใกล้ๆไหมคะ ไม่นะคะ ได้ครบถ้วนแล้ว
นะคะ มีคำถามอื่นอีกไหมคะ คุณแม่ไม่ได้ยินจริงๆ ขอขอไปแป๊บเดียวลูกอาจารย์
ขอโทษค่ะ เออแพทย์ระบุไหมคะว่าเป็นพบระยะที่เท่าไหร่แล้วอะคะ
คือจริงๆคุณถ้าเอาความจริงคุณแม่ไม่ถามคุณหมอนะ
คุณหมอจะเห็นคุณแม่นี่เป็นปกติมากเลยนะคะ

คุณหมอคุณแม่ไม่ถามนะว่า stage ไหน
ที่จริงอย่างนี้มันต้องสามสี่แล้วล่ะค่ะ
มันต้องไปแล้วมันกระจายแล้วไงฮะ

คุณแม่อาจจะเป็นคนไข้คนเดียวที่ไม่ถามคุณหมอหรือเปล่าไม่รู้
คุณแม่บอกคุณหมอคุณแม่ไม่ถาม
แล้วคุณหมอจิ้มไปดูในฟิล์มอะ

สรุปว่าไม่ทราบว่าเท่าไหร่เพราะไม่ได้ถาม

ได้ คุณแม่ไม่สนใจว่ามัน stage ไหนเลยนะ
คุณแม่ก็พูดไปแล้วว่าคุณแม่บอกว่า
มันจะเป็นอะไรก็เป็นเถอะแต่สิ่งนั้นต้องเป็นประโยชน์

คุณแม่ก็อยากให้ทุกคนรู้สึกว่า

แทนที่เราตื่นขึ้นมาตอนเช้ามันไปถึงไหน

แล้วมันไปถึง น้ำดีหรือเปล่า

อะ อ๋อหมายความว่าเราต้องคิดบวกใช่ไหมคะ

ไม่ต้องคิดบวกแต่คิดตามความเป็นจริง

คุณแม่ก็เห็นว่ากระเพาะมันทำงานยังไง

แล้วกลืนอาหารที่มันไม่ใช่เป็น

อันเนี้ยค่ะคือสิ่งที่น่าสอน
ให้คนเฝ้าสังเกตกายของตัวเองให้ได้
อันนี้จะสอนในหนึ่งถึงสิบเนี่ยแหละค่ะ

คือคุณคุยกับร่างกายคุณได้

คุณจะส่งไลน์ไปคุยกับคนอื่น

คุณควรจะคุยกับร่างกายคุณมากกว่า

แล้วจะได้เป็นคนที่สุขภาพแข็งแรงนะคะ

คุณหมอบอกว่ายังมีความจำเป็น

แต่ก็ยังมีความจำเป็น

เพื่อให้คุณแม่เนี่ย

แล้วคุณแม่จะได้พูดให้คนอื่นฟังได้ว่า

แต่คุณแม่ก็ปรารถนาที่จะให้มัน

คือมันมีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงตุลาคมเนี่ย

เดินปิวเลยนะคะ คือมันไม่มีแรงอะค่ะ
คือที่เห็นคุณแม่แข็งแรงอยู่เงี้ย

คุณแม่เข้าที่ประชุมคณะทำงานเนี่ย
ทุกคนจะเห็นหน้าคุณแม่เขียว

คุณแม่บอกโอ้เมื่อกี้นี่จับกระดาษหมึกมันโดน
แต่คือจริงๆแล้วมันเขียวคือมัน
คุณแม่ไปทำงานมีคนถามคุณแม่หน้าเป็นอะไร

คุณแม่บอกเออหมึกมันโดน

แล้วพอไปดูกระจกแล้วมันไม่หายไงฮะ
อ๋อตกลงไม่ได้หมึกโดนเขียวจริงใช่ไหมคะ

มันเป็นจ้ำขึ้นมาจริงๆคือต้อง

พูดอย่างนี้ไปส่อง Facebook กันใหญ่เลยนะคะ ฮะ
ถอยหลังกลับไปดูนะคะไลฟ์ทุกอาทิตย์เลยนะคะ

ขาคุณแม่จะเป็นเหมือนตุ๊กตายางอะ

มันบวมขามันบวมนึกถึงตุ๊กตายางที่ขาบวม

สอนเนี่ยถ้าคุณแม่นั่งอยู่บนธรรมาสน์นานหนึ่งชั่วโมง

คุณแม่ต้องลุกเดินต้องเอาไมโครโฟนมาแล้วคุณแม่ก็ลุกเดินสอน
แล้วคุณแม่พอเดินแล้วมันมันโฟลว์แล้วคุณแม่ก็กลับไปนั่ง
แล้วคุณแม่จะต้องลุกอย่างนี้ค่ะในการไลฟ์สด
ถ้าไปตามดูคุณแม่ก็ไม่ได้ปิดบัง
คุณแม่ก็บอกว่าอ้าวถึงเวลาแล้วร่างกายต้องเปลี่ยนท่าอย่างเงี้ย
ค่ะคำถามอื่นค่ะ เชิญค่ะ

เอ่อเมื่อวานนี้คุณแม่ก็บอกว่าเร็วที่สุดได้ก็ดีที่สุด
สำหรับคุณแม่ ค่ะแต่ว่าคุณแม่ก็บอกกับคุณหมอตรงไปตรงมานะว่า
หนึ่งถึงสิบเนี่ยคุณแม่งานเยอะ แล้วก็ปีใหม่เนี่ย
สวดมนต์ข้ามปีคนจะมาในเสถียรเนี่ยอย่างน้อยก็ครึ่งหมื่น
คุณแม่ก็ต่อรองว่าคุณแม่กลับไปหลังปีใหม่ได้ไหม

มีการจัดคิวรักษาให้ตรงกับคิวเสถียรด้วยนะคะ
จำเป็น ยังหาคนแทนไม่ได้ค่ะแต่ตอนนี้ทุกคนก็เริ่มเก่งขึ้นแล้ว
เขาก็เก่งมากคณะแม่ชีเขาก็กตัญญูมากเลยค่ะ
ลูกศิษย์หัวใจโพธิสัตว์ก็กลับบ้านน่ารัก
ก็ชื่นใจค่ะชื่นใจที่ลูกศิษย์กลับบ้าน
อันนี้เป็นความสุข มากของคนเป็นครูบาอาจารย์นะคะ
เพราะว่าท่านเล่ายาวนะคะเดี๋ยวอาจจะจับประเด็นไม่เข้าใจ
รวมทั้งชื่อเฉพาะที่เขียนมากมาย
ดิฉันขอขอให้ทางทีมงานนำเอกสารข่าวมาทางนี้เลยค่ะ
ขออนุญาตนะคะทีมงานได้ยินเสียงตรงนี้หรือเปล่าเอ่ย
อาจจะมีเอกสารข่าวบางส่วนที่แจกที่ตรงประตูทางออกก่อนจะเดินออกไปนะคะ
รวมทั้งแจกที่นี่ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ?
คุณแม่เล่าเรื่องการพาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้หน่อยได้ไหมคะ
คนที่รักคุณแม่รู้จักคุณแม่ตกใจทุกคนเลย
คุณแม่ต้องนั่งตอบคำถามคนที่ลงมาก็ตกใจ
แล้วคุณแม่ก็บอกว่า หายแล้ว ทุกคนก็บอกว่าหลอกหรือเปล่า

อันนี้อันนี้ก็ทำให้การปลอบโยนมันดูดีขึ้น
แต่ว่าคุณแม่มีแนวทางของการรักษาที่คุณแม่เชื่อมั่นว่า
คุณแม่จะไม่ตายเพราะมะเร็ง